ที่แกบอกว่าแกถูกลูกสะพ้ายกับหลาน
ทำร้ายร่างกายจนสุดท้ายเนี่ยต้องสมซานออกมา
ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน

เพราะคุณยายคือโอ้โหแบบต้องแบบนอนลงที่กองอยู่ที่พื้นเลยค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยก็มีการโอ้นี่นี่คือคลิปเหตุการณ์

ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการไปพูดคุยกับทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายของคุณยายแล้ว
ตอนแรกเขาปฏิเสธแต่ตอนนี้เขายอมรับแล้วนะคะ

มันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้เดี๋ยวเราตามกันหน่อยค่ะ
นี่คือคุณยายทองอินทวงวัยแปดสิบสี่ปีนะคะ
คุณยายทองแกบอกแกถูกลูกสะพ้ายเนี่ยที่เราทำลูกศรเอาไว้ให้เสื้อสีฟ้าเนี่ยนะคะ
ทำร้ายร่างกายพร้อมกับหลานสาวก็ทำร้ายร่างกายคุณยายแกเหมือนกัน
อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปวันนี้เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้ค่ะ
ได้เจอกับนักสังคมสงเคราะห์อบตดอนหายโศกนะคะ
เขาบอกเบื้องต้นตรวจร่างกายคุณยายทองแล้วเนี่ยแผลหลายแห่งเหมือนกันนะ
เขาก็รีบประถมพยาบาลแล้วก็พาคุณยายไปรักษาที่โรงพยาบาลหนองหานก่อน
เบื้องต้นตอนนี้ต้องพาคุณยายไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนค่ะ
แล้วก็บริเวณลำตัวมีการบอบช้ำนะครับ
พอมีการบอกบอบช้ำร่างกายผมก็เลยได้ทำการโทรประสานหนึ่งหนึ่งหก
ว่ามีการกระทบกระเทือนทางร่างกาย
นะครับก็เลยก็เลยฝากที่ที่โรงพยาบาลไว้หนึ่งคืนครับ
จากนั้นก็พาคุณยายไป
ไปไปฝากไว้ที่ปลอดภัย
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าได้ไปคุยกับคุณยาย
คุณยายก็ยังคงย้ำแล้วก็ยืนยันเลยว่า
ยายถูกลูกสะพ้ายทำร้ายมาตลอด
ได้เจอลูกสะใภ้แล้วก็ลูกชายของคุณยาย ทั้งคู่ก็บอกว่าไม่ได้ทำคุณยายแกตกแคร่เอง ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาไม่เชื่อเพราะมันเห็นคลิปเห็นภาพกันอยู่
เขาก็เค้นถามสุดท้ายยอมรับค่ะว่าทำร้ายคุณยายจริง
เจ้าหน้าที่ก็เลยพาคุณยายไปแจ้งความที่สพนหานนะคะ
ตำรวจสพนหารก็แจ้งข้อหาเลยค่ะ
เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายและกระทำความรุนแรงในครอบครัวกับลูกสะพ้าย
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอใบรับรองแพทย์เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะคะ
ล่าสุดตอนนี้คุณยายทองเนี่ยมาอยู่กับนางอรไทยหลานสาว

คุณยายบอกว่าไม่ไปไหนแล้ว
ตั้งใจจะใช้ชีวิตบ้านปลายอยู่กับหลานสาวคนนี้แหละ
จะไม่กลับไปหาลูกชายกับลูกสะพ้ายอีก
เพราะกลัวว่าจะถูกทำร้ายซ้ำ
เห็นคุณยายทองให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวก็เหมือนว่า

แต่เราได้คุยกับคุณอรไทยหลานสาวที่คุณยายมาอยู่ด้วย
คุณอรไทยบอกว่าสงสารยายทองมากนะ
เพราะเวลานอนคุณยายทองนอนไม่หลับนะคะ
มีอาการหวาดระแวงตลอดเวลาค่ะ

แล้วเมื่อวานคุณยายมีอาการเวียนหัวปวดซี่โครงด้วย
พาไปหาหมอหมอก็ฉีดยาแล้วก็ให้กลับมานอนที่บ้าน
ตอนนี้เรื่องสวัสดิการต่างของคุณยาย
ทางอบตสร้อยพร้าวเขาดำเนินการช่วยเหลือแล้ว
เพราะบัตรประชาชนคุณยายเนี่ยมันชำรุด
ก็เลยใช้เงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้
เดี๋ยวยังไงเจ้าหน้าที่อาจจะเข้าไปช่วยดูแลหน่อย
ถ้าบัตรชำรุดก็อาจจะให้พาคุณยายไปทำใหม่
ยังไงก็ได้นะคะดูแลคุณยายสักนิดนึง
อยู่ในที่ต้องบอกว่าอยู่ในที่ปลอดภัย
ลูกสะพ้ายก็ยอมรับแล้วก็ถูกดำเนินคดีไปนะคะ